ถ้าอยากไปหาที่พึ่งทางใจหรือว่าไปขอพรที่นี่เลยคุณผู้ชมวัดสว่างอารมณ์ที่ประจำฮอตฮิตเหลือเกินแล้วไปทำอะไร
ไปไหว้ตาทองงิ้วรายยังไงล่ะคะ พร้อมนะคะพร้อมก็ไปเลยค่ะที่นี่
ดูบรรยากาศซะก่อนโอ้โหสาธุชนคนเลื่อมใสศรัทธาตาทองนิ้วรายเยอะแยะมากมายมารวมตัวกันอยู่ตรงนี้ นี่นี่นี่นี่
ขอโชคขอลาบกันเสี่ยงเซียมซีบ้างล่ะมีล้วงไข่ในข้องบ้างล่ะ
ก็ว่ากันไปนะคะ จุดที่เรียกว่าคนเยอะก็คือศาลาการประเรียนค่ะ
มีบรรดานักเสี่ยงโชคที่เรียกว่าชื่นชอบก็ได้ชอบเหลือเกินที่จะเสี่ยงโชคนี่นะ
ไปกราบไหว้ขอโชคลาภกับหุ่นปั้นตาทองนิ้วรายที่มีอ่างน้ำมนต์หยดน้ำตาเทียนอยู่ภายในอ่าง ไปดูไปกราบไหว้ไปส่องเพื่อที่จะหวังจะมีโชคลาภ
เพราะที่ผ่านมามีคนดวงดีดวงเฮงถูกรางวัลกันมากมายเลยค่ะ
ทำให้แต่ละวันก็มีนักเสี่ยงโชคก็หวังว่าสักวันหนึ่งจะเป็นโชคของเรา
ก็กราบไหว้กันประจำเลยอย่างคุณพรชัยจันธรรมเจ้าของร้านขาย ขายราดหน้ายอดผักนี่นะคะ
ครับ อยู่ที่กรุงเทพมหานครบอกว่าวันนี้ตัวเองและครอบครัวตั้งใจมาขอโชคลาภกับตาทองนิ้วรายเลย อืม
เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ก็ปิดร้านนานหลายเดือนนะคะ อยากจะหาที่พึ่งทางใจ
เลยมาไหว้พระทำบุญแล้วก็หวังว่าจะมีโชคบ้างอย่างน้อยเนี่ยมันก็ทำให้เราเบาใจสบายใจได้ระดับหนึ่ง
อันนี้ก็เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะส่วนที่แน่นหนาไม่แพ้กันเลยคุณผู้ชมก็คือแผงลอตเตอรี่ค่ะ โอ้
แผงลอตเตอรี่ที่มาตั้งขายอยู่ภายในวัดเนี่ยโอ้โหมากมายหลากหลายให้เลือกกันละลานตาบางแผงพ่อค้าแม่ค้าก็ขึ้นป้ายเอาไว้ให้เห็นชัดๆเลยนะ อืม
คือบางคนเนี่ยไม่ถนัดเพิ่งมาครั้งแรกไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรเออ
เขาก็มีแนะนำเพราะว่าสิ่งที่แนะนำก็คือมาจากสิ่งที่เห็นในอ่างน้ำมนต์นั่นแหละ ง่ายบริการกันแบบสบาย
ให้ลูกค้าได้เลือกได้ตัดสินใจกันแบบตามอัธยาศัยใครเห็นอย่างไรใครเชื่อแบบไหนก็ซื้อหากันไป
เป็นการเสี่ยงโชคบอกอยู่แล้วว่าคือการเสี่ยงเพราะฉะนั้นก็ต้องทำใจไว้ด้วย
ถ้าไม่ถูกก็ไม่ต้องเสียอกเสียใจถือว่าการมาไหว้พระเอาเป็นที่ว่าให้เราสบายใจก็พอ